คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ฆ่ากันตายนะครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นชาวเมียนมาคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ฆ่าเพื่อนตายกลางทุ่งนาไปหนึ่งคน
หลังจากนั้นเขาหลบหนีเข้าไปอยู่ภายในบ้านพักนะครับ

ใช้วิธีการทั้งฉีดน้ำเหล็กง่ามเหล็กขอต้องมาพร้อม
ต้องมาครบให้คุณผู้ชมดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปรวบตัวหน่อยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนาทีที่ตำรวจสพแม่จัน
จังหวัดเชียงรายนะต้องนำกำลังชุดหนึ่งเก้าหนึ่งและชุดสืบสวน
พร้อมด้วยอุปกรณ์ต่างนานาเข้าไป

เหล็กง่ามก็มีนะฮะเอาไว้ดันไว้ดึงเนี่ยนะครับ
ปิดล้อมอาคารอเนกประสงค์สุสานจีน
เพื่อจับกลุ่มตัวนายอาลองแลเซอร์อายุห้าสิบเก้าปีสัญชาติเมียนมานะครับ
ซึ่งเขาก่อเหตุใช้มีดแทงนายอาผ่า
แช่ก่ออายุห้าสิบสามปีแทงหลายแผลฮะ
จนนายอาผ่าเสียชีวิตกลางทุ่งนานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่หมู่หกตำบลป่าซางอำเภอแม่จันทร์ฮะ
ตำรวจต้องปิดล้อม
และตำรวจบางนายปีนขึ้นไปที่ช่องหน้าต่าง
เพื่อเจรจาเรียกให้นายอาลองออกมามอบตัว
นายอาลองแอบอยู่ในห้องไม่ยอมออกมาฮะ

เอารถดับเพลิงของเทศบาลตำบลป่ายาง

เพื่อไล่ให้นายอาลองออกมาจากห้องนี้ให้ได้

แล้วก็ควบคุมไปสงบสติอารมณ์
ที่ห้องขังของสพแม่จันทร์นะครับ
โดยก่อนหน้านี้ตำรวจไปตรวจสอบศพของนายอาผ่า

พื้นที่หมู่หกตำบลป่าซาง
สภาพศพนอนคว่ำหน้ามีบาดแผล
บริเวณท้องใต้ลิ้นปี่ถูกแทงหนึ่งแผล

แล้วก็สะโพกซ้ายอีกหนึ่งแผลคุณหลายจุดนะ
ในที่เกิดเหตุพบร่องรอยการต่อสู้
แล้วก็กองเลือดจำนวนมากบริเวณใกล้ศพผู้ตายนะครับ
ใกล้กันก็พบอาวุธมีดปลายแหลมจำนวนสามเล่ม
แล้วก็ถุงสะพายจำนวนหนึ่งใบ

ทีนี้ฮะสาเหตุของการฆ่ากันตายครั้งนี้
ต้องสอบปากคำนายอาลองนะ

จะสอบสวนว่ามีเหตุจูงใจอะไรถึงได้ลงมือฆ่า
แต่เบื้องต้นตั้งข้อหากับนายอาลองแล้ว
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็เป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชนาจักร
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ